จะเริ่มอุดหูเลยฮะงานนี้เปิดพิษดาร
ดีเจภูมิชวนเปิดพิษดารเปิดพิษดารคือหมูป่าพิษสด
ไม่ใช่พริกสดนะหมูป่าพิษสดพิษงูสด
เอาเนื้อหมูป่ามาก้อนหนึ่งจับงูมาตัวหนึ่งเป็นงูงูเขียวหางไหม้
มีพิษจับงูปึ๊กแล้วมันพ่นพิษ
พ่นพิษใส่เนื้อหมูป่าเนี่ยเอาหมูป่าไปทำเป็นเมนูอาหาร

นี่คือเปิบพิษดารขนาดแท้ฮะ ค่ะ นี่นะฮะมันเคี่ยวลงไปแล้ว นี่เขาปล่อย คือคือการปล่อยพิษ
เขาน่าจะยาวประมาณสักสองเซนกว่า

ใช่ครับ แล้วผมก็จะขอใส่

ถ้าอยู่ในครัวเราก็เร่งก๊าซให้มันสุดแล้วก็ผัด
หมูป่าผัดเผ็ด เชฟโต้ง พริกงูเขียว นี่คือเมนูที่ทำมาเสร็จแล้ว
หมูป่าผัดเผ็ดปรุงด้วยพิษของงูเขียวหางไหม้
ดีเจภูมิย้ำชัดอีกทีว่าอย่าทำตามที่บ้านนะครับ
อันนี้ ขายของต่อเลยคลิปนี้สั้นๆของดีเจภูมิ
ดังนั้นขอให้ดูยาวแล้วจะได้ไม่โกรธกันจะได้ไม่ด่ากันฮะ
รอดูยาวของคนหัวอะไรวะ

โอ้โห รายการของพี่ดีเจภูมิ
คนหัวครัว คือเดเจภูมิเขาเปิดพิสดาร อะไรนะคะ โอ้ยอย่าให้พูดพอแล้ว
อาหารเปิบพิสดาร หัวครัวนะดีเจภูมิประกาศเอาไว้แบบนี้คืออย่าหาทำก็แล้วกัน ไม่ใช่คนอะไรนะ
คือหลายคนก็กลัวเหมือนกันนะว่าชาวเน็ตก็กลัวว่าจะบอกว่าไม่ทำอย่าทำ
แต่คนเห็นดีเจภูมิซึ่งเป็นเน็ตไอดอลอะ
ทำแบบนี้บางคนก็อยากลองอยากบ้าระห่ำเหมือนดีเจภูมิเหมือนกัน
ดีเจภูมิเลยต้องออกมาสยบดราม่าอีกสักหนึ่งที
และที่เห็นอยู่เนี่ยพี่โจโฉโจโฉเขาเป็นผู้ชำนาญด้านงู
ดังนั้นสิ่งที่ทำอยู่ภายใต้การควบคุม
และพิษงูจะหมดไปเมื่อถูกนำไปปรุงด้วยความร้อนสุกแบบนี้
ฟังจากพี่ดีเจภูมิอีกที
พอตัดออกมาสั้นๆอาจจะดูเหมือนกับน่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ความรู้เราอยากจะนำเสนอเอ่อเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนเข้าใจมีความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์พิษมากขึ้นนะครับ ได้ทานเรียบร้อยแล้วครับผม ภูมิก็ได้ทานเหมือนกัน ตตอนนี้มีอาการอะไรไหมคะ อ่า ยังโอเคอยู่ครับผมยังโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบพิษเอ่อพิษที่เป็นพิษสดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้ามารับประทานเข้าไปทางช่อง

แล้วก็พี่โจโฉที่เขามีความชำนาญเขาก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เขากินแล้วไง
เห็นไหมยังขับรถได้เลยนี่คือรอยเขี้ยวงูงูมันฉกลงไปคือเอาเขี้ยวปักลงไปแล้วมันพ่นพิษใส่ฮะ
เหตุการณ์นี้หลังจากมีการปรุงสุกด้วยความร้อนของการปรุงเนี่ยพิษมันสลายไป
พิษมันสลายไปมันก็จะเหลือความกลมกล่อมอยู่ในเนื้อหมูฟังให้ดีนะนี่คือการคันทำคลิปของเขาเป็นคอนเทนต์ของเขา
ส่วนคุณหมอต้องให้คำแนะนำเพิ่มเติม นายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงปทุมธานี
บอกพิษงูมันมีโครงสร้างของโปรตีนการทำให้สุกเนี่ยจะทำให้พิษงูสลายไปได้อันนี้เรื่องจริง
ที่โจโฉบอกเรื่องจริงที่เจภูมิเรื่องจริงแต่ต้องปรุงสุกให้ได้คือเอาไปคั่วในกระทะเนี่ยห้านาทีเป็นอย่างน้อย
คือคั่วจนแทบจะเป็นหมูกรอบเลยอะไม่อย่างนั้นพิษงูมันจะยังคงอยู่
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นหมอก็แนะนำอย่าหาทำเลย มันไม่มีประโยชน์เลย เออเนี่ย
ไม่มีประโยชน์ในด้านของความเรื่องของละเมียดละมัยในเนื้อ
ผมเป็นห่วงที่ที่ถามเป็นห่วงตรงนี้กลัวชาวบ้านเอาไปทำ

เห็นเขาทำกันแล้วจะทำบ้าง

เออถ้าถ้าทำแล้วทำไม่ถึงห้านาทีหนึ่ง

หนึ่งแล้วมันชิ้นไหนไม่สุกขึ้นมาแล้วมันมีพิษอยู่อะ

หมูทอดน้ำปลาผัดเผ็ดหมูป่า
ใส่กระชายขาวกระชายดำอัดเข้าไปเยอะ
อันนี้น่าจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าฮะ